ถึงข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ จะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยทีเดียว

ที่หลายคนจับตามองโดยเฉพาะคุณผู้หญิง
ถึงขั้นสะกิดถามแฟนนุ่มที่อยู่ข้างว่าเฮ้ยครบซ้อนหรือเปล่า
สืบเนื่องมาจากกรณีการแต่งงานของคุณป๊อปปองกูลนี่แหละค่ะ
เป็นไปตามคาดจริงคุณเพราะกระแสข่าวครบซ้อนเปิดตัวแฟนคนนึง
แต่แต่งงานกับอีกคนนึงของพี่ป๊อปปองกูลนักร้องชื่อดัง
เป็นข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างมากโดยเฉพาะในสังคมโซเชียลนะคะ
ภายหลังจากที่พี่ป๊อปออกมายอมรับ
เรียกว่าในออนไลน์เนี่ยโอ้โหยิ่งดุเดือดมากขึ้นไปอีก
ไม่ว่าจะเป็นในอินสตาแกรมส่วนตัวที่แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นและต่อว่า
รวมถึงบางคนที่แสดงความผิดหวังกับนักร้องดังเป็นหมื่นข้อความ
เช่นเดียวกับในทวิตเตอร์ค่ะก็พากันให้แฮชแท็ก
ปองกูลเป็นล้านข้อความจนขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งในช่วงสายของวันนี้เลยนะคะ
พร้อมกับที่ชาวเน็ตพยายามขุดคลิปการให้สัมภาษณ์เก่าของเจ้าตัว
ที่พยายามเลี่ยงไม่พูดถึงแฟนก็ถูกจับผิดว่าที่ไม่เอ่ยชื่อเพราะกลัวโป๊ะแตกหรือเปล่า
อะไรจะเกิดขึ้นล่ะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ซึ่งก็มีการเผยแพร่ภาพแต่งงานบนเวที
เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะคะว่าพี่ป๊อปเขาพูดอะไรบ้างบนเวทีค่ะ
คาดหวังว่านะครับก็คงจะ มีความสุขไม่มากก็น้อยในงานของพวกเราบ้างนะครับ
ท้ายแล้วความรักก็คงไม่ใช่เรื่องการแสดงออกอย่างเดียวนะครับ
อยู่ในงานแต่งจังหวัดนครนายกให้ข้อมูลด้วยว่า
ป๊อปอยู่ร่วมพิธีแต่งตอนเช้าเสร็จแล้วก็หายไปเลย
งานเย็นเนี่ยโทรตามกันให้วุ่นว่าไม่มาสักทีนึง
ซึ่งเขาคาดว่าไปสารภาพกับคุณโบหรือเปล่า
โผล่มาอีกทีตอนค่ำแล้วก็สั่งข้าวกะเพรากินด้วยความหิวอะนะคะ
ซึ่งก็เดินทางเข้างานเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งเคยจ้างให้คุณป๊อปไปแสดงมินิคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่
ก็บอกว่าส่วนตัวคงไม่จ้างแล้วเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันละเอียดอ่อน
ไหนจะงานคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนอีกเนาะจะทำยังไงนะคะ
นั่นน่ะสิแต่ว่าเราก็เบรกข่าวดราม่าสนั่นวงการไว้นิดนึงนะคะ
คนจำสลับกันค่ะคุณคิดว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นพี่ป๊อปต่อว่าพี่ก๊อฟกันยกใหญ่เลยนะคะ
บางคนลามไปถึงแสดงความสงสารไปถึงน้องชูใจเข้าไปอีก

เจ้าตัวเนี่ยต้องแคปภาพที่ถูกต่อว่ามาโพสต์ในไอจี
แคปชั่นติดตลกถึงภรรยาเป็นเนื้อเพลงว่า
เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนิดเล่นเอาเหล่าฟอลลอเวอร์เข้ามาขำกันใหญ่นะคะ
แต่คนที่เขาขำไม่ออกเนี่ยก็คือภรรยาของพี่ก๊อฟนะคุณ

เพราะหลายคอมเมนต์เริ่มมีการนำภาพและชื่อลูกสาวน้องชูใจมาแชร์
แล้วถามว่าสรุปว่าน้องคนนี้ลูกใครในสองคน
หรือว่ามีคอมเมนต์แนวแซวว่าสงสารเด็กที่ต้องบ้านแตกสาแหลกขาด
ตนจึงขอใช้พื้นที่ต่อไปนี้แถลงว่ากับภรรยายังรักกันดี
สะกิดสะกิดมีการชวนกันมีลูกคนที่สองอยู่เป็นประจำค่ะ
น้องชูใจไม่ได้บ้านแตกและมีพี่ชายที่เคารพรักเสมอคือป๊อปปองกูล
แต่ตนเองไม่ใช่พี่ป๊อปปองกูลนะคะ
ใครที่จำสลับอยู่ก็จำใหม่ซะคือจริงคนที่มีรูปร่างใหญ่แบบนี้มันก็มีหลายคนในวงการ
แล้วก็มีการจำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งยืนยันนะคะว่าเป็นคนละคนกันกับพี่ก๊อฟและพี่ป๊อปนะคะชื่อก็ไม่ได้คล้ายกันเลย
และเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านพี่ป๊อปปองกูลเขาจะออกมาแถลงข่าวเปิดใจในช่วงเวลาบ่ายสามโมง
ซึ่งเชื่อว่าเป็นวินาทีที่ชาวเผือกอย่างเราตั้งตารอคอย
แล้วหลายคนเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อคืนเนี่ยแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนดิฉันเปิดมาเจอตอนประมาณตีสี่มั้ง
เห็นภาพที่คุณป๊อปเนี่ยโพสต์รูปภาพของคุณโบลงในโซเชียลพร้อมกับยอมรับว่า
ซึ่งชาวโซเชียลเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำได้ยังไง
ตัดอนาคตของผู้หญิงคนนึงสิบปีเนี่ยทำได้ยังไง
และล่าสุดคุณผู้ชมลามไปถึงพี่โจอี้บอย พี่โจอี้บอยบอกว่า ค่ะคุณ
ข่าวป๊อปตูดไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่รู้จะไว้ตรงนั้นทำไมพวกแคปมาเล่นต่อแค่นี้จบ
นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะก็มีหลายคนนะนะที่มาเอี่ยวมาเกี่ยวกับเรื่องนี้
โยงเก่งเหลือเกินนะคะและที่สำคัญอีกคนนึงที่เกี่ยวรู้ไหม
คือคุณโอ๊ตปราโมทเพื่อนสนิทของเขานะคะ
ก็โยงไปถึงพี่โอ๊ตเลยนะว่าเป็นเพื่อนกัน
หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์ตามรายการต่าง
ปกป้องกันหรือเปล่าอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ

คือตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนตกเป็นเป้าให้กับสังคมในโลกโซเชียลแล้ว
จนมีการตั้งแฮชแท็กฉายาใหม่ให้กับหนุ่มร่างทวมว่า

วันนี้ต้องบอกว่าเป็นฉายาของวันนี้จริงนะคุณผู้ชม

ใครก็อยากจะมีความรักที่ดีและแน่นอนว่าตัวพี่ป๊อปเอง

แต่เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเรื่องนี้เนี่ยมีแต่เจ็บกับเจ็บ
ไม่มีใครดีใจหรอกที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น